วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้

ใครจะได้รับซุปเปอร์โบนัส

น้อง เอาเงินไป

โปรดติดตาม

ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม

ดีมากเลยดี เหนื่อยดี
ในรายการกิโลทอง